ไปกันต่อที่จังหวัดชนบุรี

เป็นจังหวัดหนึ่งที่มอเตอร์ไซค์หายทุกวัน

ท่านต้องระมัดระวังดูแลมอเตอร์ไซค์ของท่านเอาไว้ให้ดี
หรือบางทีดูแลดีแล้วมันก็เอาไปได้
สาววัย ยี่สิบสอง ปีสุดช้ำครับโพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้
บอกว่าคนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์ไปจอดเอาไว้ไปเข้ากะ
เลิกมารถมันไปแล้ว เธอบอกว่าเพิ่งจะผ่อนหมดซะด้วยครับ
นางสาวกัญญานัทดีคลันนะครับเธอโพสต์ข้อความ
แล้วก็ภาพวงจรปิดลงเฟซบุ๊กเลยตามหารถจักรยานยนต์
กางเกงขาสั้นมาขโมยไปในภาพจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเข็นรถจักรยานนะ
แล้วมาจอดนี่มาแล้วครับมาแล้วครับคนร้ายคนนี้นะฮะมาจอดไว้ข้างรถจักรยานยนต์ของเธอ
จากนั้นก็เอาอุปกรณ์มางัดรถแล้วต่อสายตรงแล้วก็รีบขี่รถออกไปอย่างรวดเร็ว
จากการสอบถามนางสาวกัญญนัทเล่าแบบนี้บอกว่าขี่รถมาจอดที่บริเวณทางขึ้นสะพานลอย
ริมถนนสุขุมวิทย์หมู่สี่ตะบนเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พอตอนเช้าเลิกงานมาก็ไม่พบรถจักรยานยนต์ซะแล้วไปขอดูกล้องวงจรปิดพบครับ
ไม่ได้พบจักรยานยนต์เจอคนร้ายมาขโมยรถไป รถคันนี้มันสำคัญกับเธอมากเพราะอะไรครับ
แหมเป็นรถคันแรก ขี่มา ทำงาน และที่สำคัญมันเพิ่งจะผ่อนหมดไปหมาดๆนี้เองนะฮะ โอ้โ ห ค่ะ โอ้
ต่อมาครับคุณผู้ชมครับในเหตุการณ์มันมีการซ้อนเหตุการณ์เกิดขึ้น
ต่อมาบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่หกตุลาคมเมื่อวานนี้ตำรวจสพหนองใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายวิ่งราวกระเป๋าสะพาย
คือกระเป๋าเนี่ยมันอยู่บนรถหกล้อรถบรรทุกหกล้อคนร้ายได้เงินสดไปกว่าหนึ่งหมื่นบาท
จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบนายสายันสังเสนผู้เสียหายยืนเซ็งอยู่
บอกว่าขับรถบรรทุกหกล้อบรรทุกข้าวสารมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะไปส่งที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ขณะจอดรถข้างทางจะปัสสาวะ
มีคนร้ายขี่รถจักรยายนมาจอดข้างรถ
แล้วก็แอบเปิดประตูหยิบกระเป๋าสะพายไปครับ
เขาเห็นฮะเห็นก็รีบวิ่งไปที่รถเลย
กระโดดถีบคนร้ายคนร้ายหนีเข้าป่า
เขาตะโกนบอกว่าให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ช่วยกันตามหาคนร้าย
แล้วโทรศัพท์แจ้งตำรวจจับได้ครับ
จับคนนี้ได้ในเสื้อเหลืองเนี่ยนะฮะ
ทราบชื่อคือนายผู้ชงผลสิริอายุสามสิบห้าปี

ไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
สอบสวนไปสอบสวนมาในเหตุการณ์มันมีซ้อนเหตุการณ์ครับ
ขโมยมาจากนางสาวกัญญานัทนะครับ

แต่คนร้ายบอกว่าระหว่างทางเนี่ย
ขี่รถของนางสาวกัญญานัทมาเจอด่าน
ทิ้งรถหนีนะแล้วไปขโมยรถอีกคันนะ
นี่ไงผมถึงบอกว่ารถมันหายทุกวันนะครับแล้ว
ก็มาก่อเหตุมาวิ่งราวกระเป๋าที่อยู่ในรถหกล้อนี่แหละ

เพราะว่าแม่ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วในหลายพื้นที่ครับ
ขโมยซ้ำซ้อนแบบนี้เนี่ยเจ้าของรถก็ต้องระมัดระวัง
รถของท่านให้ดีนะคะล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ครับ อืม